ชายไม่ทนแล้วที่อุดรธานีนะครับคือน้องเนี่ยตกเป็นธาตุยาเสพติด
งานไม่ทำมาไถเงินพ่อแม่ นะครับพี่บอกพี่ไม่ทนแล้วเออ
คว้าปืนยิงเลยครับโอ้โหเหตุเกิดในบ้านพักนะครับ
บ้านสร้างหลวงอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
เมื่อค่ำวานนี้ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสวนเห็นไหมฮะเป็นเป็นบ้านพักสามหลัง
ตำรวจเข้าตรวจสอบนะครับนายธวัชชัยไตรผู้อายุยี่สิบเจ็ดถูกปืน
ยิงเข้าหน้าแข้งซ้ายนอนเจ็บอยู่ตรงนั้นฮะและนี่คือปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ปืนนี้เป็นของนายสุรศักดิ์ไตรผู้อายุสามสิบเป็นพี่นะครับ
ใช้ปืนนี้แหละยิงน้องสุรศักดิ์เล่าบอกว่าผมไปทำงานที่อิสราเอล
กลับมาบ้านได้สองเดือนแล้วช่วงที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ
แล้วก็ได้ข่าวน้องชายไม่ทำงานใช่ไหมเอาแต่ขอเงินพ่อขอเงินแม่
และมีการทำร้ายพ่อแม่ด้วยแต่วันนี้ได้เห็นกับตา
ได้เห็นกับตาก็เลยสั่งสอนตักเตือนไปน้องไม่ฟังครับ
ทำเป็นปรีจะเข้ามาทำร้ายเขายิงโป้งก็ให้หนึ่งนัดนะครับ
น้องก็ต้องหยุดล่ะเพราะว่านี่นะเข้าหนึ่งนัดที่หน้าแข้งซ้าย
เรื่องต้นกู้ชีพประถมพยาบาลนะครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจคุมตัวนะครับพร้อมกับปืนของกลางเนี่ย
ไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วครับ